ที่พระเอกคนนี้บ้างหล่อของจริงเหมือนกันนะ

เสิร์ฟหน้าจอแบบรัวไม่หวาดไม่ไหว
ล่าสุดค่ะนอกจากละครฟอร์มยักษ์ทองประกายแสดนะ
เจดได้ปะทะกับนางเอกใบเฟิร์นพิมชนก

หนุ่มเจดก็ได้หวนคืนบันลังพระเอกแซ่บในซีรีส์

เออ
ละครเรื่องต่อไปก็ยังได้ประกบกับซุปตาตัวแม่อีกด้วย

ที่เห็นเจดหมั่นฟิตหุ่นเฟิร์มช่วงนี้
ก็เป็นเพราะแบบนี้แหละผลงานใหม่มันรอเสิร์ฟกันอยู่
ลับความหล่อความฟิตสุขภาพแข็งแรงก็คือ

เตะฟุตบอลเล่นบอลกับเพื่อนนี่แหละ

เดี๋ยวไปฟังเสียงหนุ่มแซ่บคนนี้กันหน่อยค่ะ
อืม
มันจะเป็นอีกโทนนึง
มันจะเป็นแซ่บก็เป็นก็เป็นส่วนหนึ่งครับ
กำลังกายหลังจะเน้นไปทางแบบเล่นกีฬาซะส่วนใหญ่
ครับใช่เพราะว่ารู้สึกว่าเล่นเวทบางทีมันตัวใหญ่เตะบอลครับ ใช่ เทนนิส ไปตีเทนลงเทนนิส
ไม่ไหวครับเข่าไม่ได้ สาวที่อยากจะใกล้ชิดหนุ่มเจ